เด็กหญิงวัยแปดเดือนน้องติดโควิด

คุณปู่กับคุณย่าขับรถเพื่อที่จะพาหลานไปหาหมอที่โรงพยาบาล

คือวนอยู่สามจังหวัดหาที่รักษาหลาน

นี่คุณต้องมาจอดรออยู่แบบนี้
รอความหวังว่าจะมีที่ไหนไหมที่จะรักษาหลาน
แล้วหลานแปดเดือนตัวนิดเดียวเท่านั้นอาการหนักด้วยนะคะ
นี่เหตุการณ์ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยนะคะเขาได้รับแจ้ง
ว่าเนี่ยคุณปู่คุณย่าพาหลานตัวน้อยเลย

แล้วก็มีอาการคือหายใจหอบตัวร้อนแล้วนะ
ปู่ย่าขับแท็กซี่สีเหลืองไปจอด
ตรงริมถนนราชพฤกษ์อยู่หน้าโรงพยาบาลที่นนทบุรีค่ะ

เดี๋ยวขับไปจอดรอในปั๊มน้ำมันนะ
รออยู่ตรงนั้นก่อนดีกว่าอย่ามารอริมถนนเลย
อย่างน้อยรอในปั๊มก็ปลอดภัยกว่า
เขาไปถึงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ไปดูอาการน้องผู้หญิงวัยแปดเดือนนะคะ
ปรากฏว่าพอไปตรวจออกซิเจนในเลือดมันต่ำนะ
แล้วน้องมีไข้คุณคิดดูสิ
เด็กแปดเดือนไข้สูงสามสิบแปดองศา
แล้วน้องตอนนั้นก็หายใจแบบติดขัดแล้วอะค่ะ

แล้วก็นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเด็กทันทีเลยนะคะ

มันเกิดอะไรขึ้นกับหลานสาวตัวน้อย
ปู่เล่าบอกว่าโอ้เมื่อห้าวันที่แล้วนะ
ลูกสาวกับลูกเขยติดเชื้อโควิด
แต่ตอนนี้ลูกสาวกับลูกเขยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วพอมาตอนเที่ยงเมื่อวาน
ปู่ย่าแล้วก็หลานก็เลยไปตรวจโควิดเหมือนกัน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุม
ก็โรงพยาบาลเดียวกันกับที่พ่อแม่เด็กเขารักษาตัวอยู่นั่นแหละ
พอตรวจออกมาปั๊บผลออกมา
เอ้าหลานสาวเนี่ยติดโควิดคนเดียว

แล้วโรงพยาบาลบอกกับปู่ย่าแบบนี้
บอกว่าคุณปู่คุณย่าคะตอนนี้เตียงเต็ม

ปู่ย่าก็เลยถามผมต้องรอนานแค่ไหนอีกกี่คิว
อีก๑๕๐คิวค่ะเตียงถึงว่างคุณ

ปู่ย่าพาหลานกลับไปกักตัวต่อที่บ้านก่อนดีไหม
หรือว่าจะติดต่อที่โรงพยาบาลอื่นก็ได้

ปู่ย่าบอกว่าโอ้ดูแล้วหลานอาการไม่ค่อยดีเลย
ตัวร้อนหายใจติดขัดแล้วเหมือนอาการแย่ลงเรื่อย
เลยตัดสินใจเอาเอาไงดีอะ
ขับรถพาหลานไปที่โรงพยาบาลต่าง
ปฐุมธานีก็มากรุงเทพด้วย
นนทบุรีสามจังหวัดวนหาอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วก็ให้ลูกช่วยติดต่อประสานตามโรงพยาบาลต่างด้วย
แต่ทีนี้ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษาเลยคุณผู้ชม

เขาบอกว่าที่โรงพยาบาลไม่มีหมอที่รักษาเด็ก
แล้วตอนนั้นเอาจริงปู่ย่าแบบหมดหนทางแล้ว
จอดอยู่ริมถนนหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละ

เช้าวันนี้เผื่อหมอเด็กจะมาทำงาน

ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าโชคดีไงที่ทางเพจ
เขามาประสานแล้วก็รับตัวน้องเนี่ย
นำส่งโรงพยาบาลเด็กเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้

ก็จะมีการไปช่วยอีกหลายเคสเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมฮะเรื่องของสถานการณ์โควิดต้องเฝ้าระวังกันนะครับ